ประเด็นที่ต้องพูดถึงถึงแม้ว่ากำลังจะมีพิธีชาปนกิจแล้ว

คุณผู้ชมคะมันน่าแปลกใจมากอะค่ะ
มีความเคลื่อนไหวมีการโพสต์ภาพ

ใช่คือโพสต์ต่อเนื่องเลยพี่เบิร์ตงงไหมคะ

ใครมีรหัสพาสเวิร์ดของคุณตังโมบ้างคะ
โพสต์เอาไว้ว่าหนูถูกทำร้ายจากเพื่อนที่เรารักแล้วไว้ใจ
ข้อความ เป็นแบบนี้แล้วก็ภาพอย่างที่เห็นขนลุก
นี่ค่ะ ทุกคนตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วเข้าไปทำไมแล้วโพสต์แบบนี้
ต้องการจะสื่ออะไรหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราโทรไปถามคุณแม่เลยค่ะ
คุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธินคุณแม่ของคุณตังโม

เอาจริงคนสงสัยคุณแม่ว่าคุณแม่แอบโพสต์อะไรหรือเปล่า

แม่โพสต์ไม่เป็นแม่ดูรูปเป็นอย่างเดียว
แล้วก็ถามเลยนะคะว่าเอาแล้วมีใครรู้อีกไหมแม่

กระติกกับแอนนาค่ะ
กระติกกับแอนนารู้รหัส
แม่บอกว่าสงสัยกระติกโพสต์หรือเปล่า

แม่เชื่อว่ากระติกโกรธแล้วประชดแม่ที่ถูกอายการ
บอกให้ตำรวจไปทำสำนวนมาเพิ่มแล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่ม

แม่สงสัยแบบนั้นนะฟังเสียงแม่ค่ะ

ได้โพสต์ คุณแม่เล่นไม่เป็นโพสต์ยังไม่เป็นเลย
คุณแม่เปิดดูแต่รูปภาพ
แต่วิธีโพสต์เนี่ยคุณแม่ยังทำไม่เป็น
แม่คิดว่าใครเป็นคนโพสต์อะครับ
ก็ใช้คำพูดว่าเป็นคำพูดน้องโม
ใช้คำพูดน้ำโมแต่เป็นภาพกระติก
ที่อายการแจ้งอะอืม
ว่าทั้งทีมทำร้ายน้องโม

โกรธเพราะว่ามันโดนหลักจากโดนเบาๆอะจากโดนแค่ว่าเดี๋ยวจะหลุด
ทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความของคุณแม่ค่ะ โพสต์ข้อความในเพจ เฟซบุ๊ก ทนายคลายทุกข์เลยนะคะ ฮะ
เผื่อใครสงสัยอยากรู้เรื่องการโพสต์เฟซบุ๊กในเฟซบุ๊คของคุณตังโมโพสต์เลยว่าเรียนสื่อมวลชนภาพนี้
คุณแม่แตงโมไม่ได้เล่นเฟซบุ๊คของแตงโม เล่นไม่เป็นและไม่ทราบว่าใครเป็นผู้โพสต์ อืม
จึงเรียนมาเพื่อทราบ ทีนี้ค่ะ เฟซบุ๊กของคุณแตงโมไม่ได้มีแค่โพสต์เดียว
ก็มีคุณแตงโมคุณปอคุณกระติกคุณแซน แล้วก็มีข้อความด้วยนะคะ
เรายังไม่ไปไหนเรายังรอความจริงจากปากทั้งห้าคนอยู่
แต่ถ้ายังไม่พูดความจริงเราจะเปิดความจริงให้ทุกคนได้รับรู้พร้อมกัน
ว่าเหตุเกิดบนเรือคืออะไร
ลบข้อมูลมือถืออย่าคิดว่ากู้คืนไม่ได้ไอ้เพื่อนรัก
เราจะเปิดเผยความจริงเรานี่ใครอะ

โอ้โห คุณผู้ชมครับ
เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีที่ผ่านมาโพสต์อีกแล้ว
โพสต์อีกแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
เราฉี่ไม่ได้หรอกท้ายเรือ
ขนาดเรือจอดโดนคลื่นซัดเธอยังต้องเกาะแขนผู้ชายสองคนประคองเลย
เราพูดไม่ได้ ก็อย่าใส่ร้ายเราไอ้เพื่อนรัก
คุณผู้ชมดูคลิปตอนที่เรือมันเทียบท่าตรงนั้นหน่อยนะ
ลองดูลองดูรองเท้าส้นสูงลองดูลองดูลองดู
ม้วนหน้าม้วนหน้า เออไม่

ด ไม่รอดเว้ย

ว่าต้องการสื่ออะไรเนี่ยยาวลงมาเป็นกรรมเลย

ขนลุกไม่จบเลยนี่ล่าสุดอีกแล้วคุณเขมสอนคุณผู้ชมฮะ
นี่โมเองนะ ทุกคนอย่าเพิ่งทิ้งโมไป
โมจะทำให้ความจริงปรากฏ
โมไม่ต้องการอะไรนอกจากความรักที่ทุกคนมอบให้โมในตอนนี้
แล้วก็มีอีโมจิยิ้มสี่ยิ้ม
โอ้โ ห นี่ ล่าสุดเลยนะคุณผู้ชมแปลว่าคือโพสต์ต่อเนื่องเลยนะ

ใครเป็นคนโพสต์อะกระติกโพสต์หรือเปล่าแม่สงสัยกระติก
นี่เขย่าขวัญสั่นประสาทมากเลยนะ
คือเอาจริงทุกคนสงสัยว่าใคร ใครกันแน่
คุณกติกมีรหัสคุณแม่สงสัยคุณกติกเราถามคุณกติกให้คุณผู้ชม

นางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์นะคะ
ที่อยู่ดีมีความเคลื่อนไหวแล้วก็โพสต์ภาพ
ที่ภาพหันหลังภาพแรกเลยก็คือรูปของคุณกติกนั่นแหละภาพนี้
แตงโมเป็นคนถ่ายค่ะ ช่วงเวลาขากลับจากไปกินข้าว อืม
คนที่จะมีรูปนี้คือต้องครอบครองโทรศัพท์มือถือของแตงโมอยู่นะ
ตำรวจคืนโทรศัพท์มือถือของแตงโมไปแล้ว แต่ไม่รู้อยู่กับใคร อ้าว
ไม่ได้อยู่กับกระติกค่ะ กระติกยืนยันว่าไม่ได้โพสต์ค่ะ ฮะ
แสดงว่ามีคนใช้โทรศัพท์มือถือของแตงโม
ถ้าเป็นการแฮ็กจะต้องไม่มีรูปนี้ค่ะ
ถ้าคนไปแฮ็กไม่มีรูปนี้เพราะว่ารูปนี้อยู่ในโทรศัพท์มือถือของแตงโมเท่านั้น
แล้วจากการอ่านข้อความในโพสต์มันเป็นการกล่าวหากติก
เหมือนยั่วยุปลุกปั่น ทำให้รับความเสื่อมเสีย
แล้วเดี๋ยวจะมีการดำเนินคดีกระติกบอกแบบนี้เลยค่ะ ครับ คืนมาแล้วคืนมาแล้วนี่ก็ไม่ทราบว่าใครเป็นคนรับคืนมา ก็ต้องไปดูตรงนั้น คุณผู้ชมครับที่
สพเมืองนนทบุรีวันนี้นะครับ จ๊อปฮะ จ๊อปนี่
ไปรับทราบข้อหาเพิ่มแล้วนะครับ
ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับส่วนกติกโรเบิร์ตและกุญซือเอ็มเนี่ย
ก็ไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมเหมือนกันครับ
เมื่อช่วงสายของวันนี้ครับคุณผู้ชมครับนายนิทัศน์กิรติสุธิสาธรหรือว่าจ๊อปนะครับ
กับนางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือว่ากระติก
แล้วก็นายภัยบูลตรีกาญจนานันต์หรือว่าโรเบิร์ต
กุญซือเอ็มคนนี้ชื่อกุญซือเอ็มนะครับ
หลังจากอายการจังหวัดนนทบุรีท่านมีความเห็น

แล้วแจ้งข้อหาเพิ่มกับบางบุคคล
โดยการสอบปากคำตำรวจใช้เวลาสอบนานกว่าสามชั่วโมงครับ
แล้วทั้งหมดก็กลับด้วยสีหน้าเรียบเฉยแบบนี้

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายกับนายนิทัศน์กิรติสุธิสาธรหรือว่าจ๊อปเพิ่ม
แล้ววันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ครับนายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือว่าปอ
จะเข้าพบตำรวจนะครับเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
ก็คือข้อหาเสพวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทสองครับ
รายงานข่าวแจ้งว่านายวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์หรือว่าแซนนะนะ อยู่ในช่วงรักษาตัว
จึงไม่สามารถมาพบพนักงานสอบสวนได้ครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปคุยกับทางประธานกรรมการบริษัทสุริยา
ฟิโนรอลจำกัดสุริยาหีบศพคลองหลวงที่จังหวัดปทุมธานี
คุณวิโรธ สุริยะเสนี ไปสอบถามเกี่ยวกับการจัดทำหีบบรรจุร่างของคุณแตงโมนิดา

นี่ค่ะที่จะมีการชาปนกิจในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
คุณวิโรธบอกว่าอยากจะทำให้คุณตังโมเป็นครั้งสุดท้าย
ประสานศาสตราจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์
ประธานมูลนิธิคริสตจักรคณะแบปติสต์
และคุณแม่พนิดาให้รับทราบถึงแบบหีบบรรจุร่างของแตงโมนะคะ
คือคุณแม่เนี่ยค่ะอยากให้ใส่ภาพของแตงโมไว้บนหีบ
โดยวัสดุก็ทำเป็นไม้
แล้วก็คุณแตงโมเนี่ยเหมือนกับว่าจะต้องเน้นไปที่รายละเอียดของโลงให้สวย
ดอกกุหลาบดอกทิวลิปที่น้องแตงโมชอบแม่บอกแบบนี้
แกะสลักรอบหีบเนี่ยดอกไม้เป็นพันดอกเลยนะคะ
เพื่อสื่อถึงการอุ้มผลแตงโม
ใส่รูปคุณตังโมที่ยิ้มมีความสุข
นี่ประนีตมากเลย ใช่ค่ะ
เอกลักษณ์หรือ รายละเอียดของโรงเนี่ย
จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับน้องแตงโมทั้งหมดเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดอกไม้ที่น้องเขาชอบนะครับ
แล้วก็เราก็ได้เอาดอกไม้ที่น้องเขาชอบมา
สื่อความหมายก็คือเป็นดอกกุหลาบนะครับ
ทั้งหมด หนึ่งพัน ดอกที่อุ้มผลแตงโมอยู่
ตรงที่มีรูปน้องแตงโมอยู่นะครับ
แล้วก็จะมีดอกทิวลิปนะครับที่น้องเขาชอบก็ซื้อ
ทางด้านเรื่องความรักความเสียสละ
แล้วก็เป็นความรักที่ไม่หวังผลตอบแทนนะครับ
หัวหีบนะครับกับด้านท้ายของหีบเนี่ย
เราก็ให้สื่อความหมายเป็นดอกกุหลาบตูมนะครับ

ด้านหัวหีบเป็นดอกกุหลาบตูมเนี่ยแล้วเป็นนกบินเข้าหาเนี่ย
คือเป็นการเริ่มต้นใหม่นะครับ
ส่วนดอกกุหลาบบานเนี่ยให้เปรียบเหมือนว่า
เบ่งบานและพร้อมที่จะล่วงโรยพร้อมที่จะจากไปอย่างสวยงามครับผม
คุณผู้ชมคะคือเดิมทีเนี่ยค่ะได้มีการออกแบบฝาด้านบนหีบเป็นนกเขา
สื่อถึงตัวแทนของพระเจ้าที่จะลงมารับดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์นะคะ
คือด้านหัวของหีบจะเป็นดอกกุหลาบตูมสื่อถึงตัวแตงโม
ท้ายหีบเป็นดอกกุหลาบบานแทนการร่วงโรย
ส่วนภายในโลงจะดีไซน์ผ้าไหมพร้อมด้วยเย็บลูกปัดมุกรอบโลงเลยค่ะ
คือตามที่คุณแม่ของคุณแตงโมบอกว่าอยากจะได้ให้สวยงามที่สุดนะคะ
ใช้เวลาออกแบบร่างด้วยมืออาทิตย์กว่า
ก็การผลิตเนี่ยค่ะกว่าจะแล้วเสร็จก็ใช้เวลาเดือนกว่าค่ะ
เมื่อกี้คุณแม่บอกว่ามีใครบ้างนะที่น่าจะรู้รหัส
มีคุณกระติกกับคุณแอนนา
เอาล่ะ คุณแอนนากับคุณฮิปโป ยืนยันนะ ว่าไม่ได้แฮ็กเฟซบุ๊กนะ
และไม่ใช่คนที่เป็นคนเข้าไปโพสต์รูปดังกล่าวครับ
เอามาฟังคุณแอนนาหน่อย คุณแอนนาตอนนี้ยังอยู่อเมริกานะครับ
ก็บอกว่างงมากกว่านะครับ
ทำไมต้องมีข่าวในช่วงวันใกล้เผาคุณแตงโมด้วย

ฮิปโปก็บอกยังไม่แน่ใจว่าเฟซบุ๊กอันนี้เป็นของคุณแตงโมจริงหรือเปล่า
คุณฮิปโปบอกว่าไม่ใช่ผีทำหรอกคนนี่แหละทำที่เข้ามาปั่นเฟส
ก็ไม่รู้จริงว่าฝีมือใครฮะลองฟังดูครับ
คนใกล้ชิดทุกคนปฏิเสธหมดเลยนะคะพี่เบิร์
คุณแม่บอกแม่ไม่ได้โพสต์ ครับ
คุณกระติกบอกไม่ได้โพสต์
คุณแอนนาคุณฮิปโปบอกไม่รู้เรื่องเลย
แล้วใครล่ะคะใครเป็นคนมาเคลื่อนไหวในเฟซบุ๊คของคุณแตงโม
แต่ก็อย่างที่เพื่อนบอกว่าแล้วมันใช่เฟซบุ๊คของคุณตังโมจริงหรือเปล่า
และอีกอย่างหนึ่งคือพอจะมีอะไรที่มันเป็นงานสำคัญเกี่ยวกับคุณแตงโม
มันจะมีการปั่นอะไรขึ้นมา นะคะ
ทีนี้เดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องทางคดีเพิ่มเติมอีกหน่อยนึงค่ะ
ช่วงบ่ายวันนี้คุณกระติกพร้อมทนายความเข้าพบตำรวจที่สน.มีนบุรีไปให้ปากคำเพิ่ม
กระติกบอกว่าคดีนี้มาตามที่ตำรวจเรียก
เพราะว่าได้รู้จากตำรวจมาว่าเดี๋ยวอีกเจ็ดวันนะคะ
ออกหมายเรียกคู่กรณีให้มาพบที่สน.มีนบุรี
อันนี้ก็เป็นคดีคู่ขนานเรื่องของ การหมิ่นประมาทนะ คะ แล้วก็ต้องเข้าใน